สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
กลับมาเจอ welcome back นะฮะกักตัวเสร็จแล้วเนาะ โอ้โหนานมากเลยนะ
ฮะอาทิตย์กว่าอาทิตย์หนึ่งไหม เกือบสองอาทิตย์
เหรอ คือไม่ได้มารายการข่าวใส่ไข่เลยประมาณเกือบสิบสองอาทิตย์เลย อืม
นะฮะ ก็คุณทำเป็นไงสบายดีไหมครับ อ่านะฮะ สบายดี
สบายดีนะครับ ครับ เอาวันนี้รถเมย์ไม่มาเนาะ สบายดีค่ะ พี่เมย์ไปถ่ายละคร ถ่ายละคร
บายดีนะครับ แองจี้ เจอวันจันทร์ไงคะ เออใช่ใช่
เจอสามแซ่บ เธอใส่หัวเตรียมตุดจีนแล้วเหรอ
ตรุษจีนแล้วคุณแม่คึกคักมาก สรุปตรุษจีนก็ให้ใส่สีแดงได้ไหม
ไม่ได้ มันมีข่าวแชร์เขาบอกว่าตรุษจีนห้ามใส่สีแดงเพราะอะไร อ้าว
ไม่รู้วันนี้เห็นหมอช้างถึงขนาดต้องออกมาพูดเลยว่าตุ๊ดจีนใส่สีแดงได้นะอะไรอย่างเงี้ย
ปกติเราจะเชื่อว่า ไม่รู้วันนี้คนก็แชร์กันนะตุ๊ดจีนห้ามใส่สีแดงว่ะ เพราะอะไรจีนใส่สีแดง
จริงเหรอเนี่ยขอส่อง เนี่ย อะเดี๋ยวคุณหาไปก่อนนะ
ไปเรื่องแรกวันนี้ก่อนนะครับก็คือเรื่องของทางพระนรวิทย์นะครับ
ก็วันนี้เนี่ยหลังจากไปร่วมงานชาปนกิจนะฮะของทางคุณหมอกระต่าย
อ่าก็กลับมาแล้วก็ศึกเรียบร้อย นะครับศึกเรียบร้อยแล้วกับทางพระพ่อ นะฮะ ค่ะ
เนี่ยนะครับนี่ก็คือเป็นภาพบรรยากาศในวันชาปนกิจในงานชาปนกิจนะฮะ
ของทางหมอกระต่ายนะครับก็คือมีเพื่อนเนี่ยนะฮะก็ไปร่วมงานกัน
มีคุณพ่อ มีคุณแม่มีญาติพี่น้องนะฮะ คือบรรยากาศเนี่ยก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเสียใจนะครับ
คุณเจี๊ยบละลนาเองซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเนี่ยก็ได้มีโอกาสกล่าวนะคำไว้อะไร นะครับ เนี่ยนะฮะ
ก็คือบอกว่าทุกคนเนี่ยรักหมอกระต่ายนะครับแล้วก็จะคิดถึงอยู่เสมอ นะครับ
ส่วนทางฝั่งของคุณพ่อเองเนี่ยก็ โศกเศร้าเสียใจนะฮะ
คุณพ่อได้มีการแต่งบทบทความบทกลอนเอาไว้ แล้วก็หลายคนที่ได้เห็นเนี่ย
ถึงกับน้ำตาไหลเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ เนี่ยนะครับ
หลังจากที่เสร็จสิ้นงานแล้วนะคุณพ่อของคุณหมอกระต่ายเนี่ย
ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่า เอ่อตัวท่านเองตอนนี้เนี่ย
ก็ไม่ได้คิดอาฆาตแค้นอะไรไม่ได้โกรธเครื่องอะไรเพราะว่า อืม
เหมือนกับเราก็ไม่ได้ไปไปคิดอะไรอย่างนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นก็คงไม่ต้องไปอโหสิเพราะไม่เคยไปอาฆาตแค้นใคร
แต่อยากให้มีการบูรณาการเรื่องของทางม้าลาย
เรื่องของการใช้รถถนนทั้งตัวบุคคลที่จะข้ามถนนเอง
รวมถึงคนที่ใช้รถถนนด้วย ลองฟังดูหน่อยนะฮะ
ก็คงจะมาคุยกันว่าในกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ความสะดวก
วดเร็วแล้วก็ดูมันมีความเป็นธรรมไหมนะแต่ก็ยังไม่ได้เป็น เอ่อ
ตั้งเป้าหมายว่าเราจะจัดการกับเขาอะไรอย่างนั้น อืม คุณพ่อมีความกังวลไหมครับ?
ว่าคดีอาจจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ กังวลตรงไหน ไหมฮะ ตอนนี้ เท่าที่เสียง
มันก็มีเสียงคนอื่นห่วงอยู่นะเราก็รับฟังแต่เรายังไม่ได้คิดเป็นห่วงอย่าง
ที่หลายคนเขากังวลนะแต่ก็ก็รอดูนะครับขอขอขอดูว่า
มันจะมี ความยุ่งยากไหมแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนโดยเฉพาะผู้
ผู้บังคับบัญชาอะไรเขาก็ช่วยดูให้อยู่ อืมเนี่ยนะครับ
ส่วนในมุมของคดีเนี่ยนะครับทางพลตรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกนะครับ
ซึ่งเป็นคันที่ทางฝั่งของเอ่อ
ตำรวจในนี้เนี่ยเป็นคนขี่นะครับ
ก็คงต้องมีการพิสูจน์กันนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยทางเจ้าที่เองก็กำลังทำการพิสูจน์กันอยู่
เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะฮะ

ในกรณีขับขี่รถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และความเดือดร้อนของผู้อื่นเพิ่มอีกหนึ่งข้อหา
ซึ่งมีโทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสามปีนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะเป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่นะครับว่า
ตัวรถที่ใช้ความเร็วในเวลานั้นเนี่ยใช้มาเท่าไหร่
แต่ว่าก็มีบางมุมเขาบอกมันไม่ใช่
ก็ถึงขั้นที่ว่ากำลังจะไปหาทางนักวิชาการเพื่อที่จะไปตรวจพิสูจน์ทราบนะครับว่า
ในมุมของกล้องวงจรปิดที่มีการถ่ายเอาไว้นะฮะ
รวมถึงความเร็วของรถจะมีการแยกเฟรมแยกคัดกัน
เป็นแบบมาตรวจกันเลยเหมือนกับคดีของทางคุณบอสอยู่วิทยา
ซึ่งมันสามารถเปรียบเทียบกันได้เรื่องของความเร็วเหมือนกัน
แล้วก็ตอนนี้มีการติดต่อไปที่อาจารย์สกลด้วยนะฮะ
ท่านก็จะเป็นคนที่เคยลงไปตรวจตอนนั้นความเร็วของคุณบอส

แต่ตอนทำออกมาเนี่ยตอนนั้นมันเท่าไหร่เจ็ดสิบหรือแปดสิบ
ร้อยหนึ่งอ่าหายไปร้อยหนึ่งเลยอ่าทีเนี้ย
ประเด็นนี้เลยก็มีการไปพูดคุยกันนะฮะ

เรื่องนี้พิสูจน์ทราบกันไม่ได้ยากอะไรเลย
เพราะว่าข้อเท็จจริงมันก็คล้ายกัน

โดยการลงไปปิดถนนแล้วก็ตรวจสอบเลย

เพราะฉะนั้นต้องมาวัดดูนะครับว่ารถเนี่ยใช้ความ
เร็วเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามันเกิน
ที่กฎหมายกำหนดโดนอีก โดนอีกกระทงนึง อ่า โดนอีก คือ กฎหมายใหม่เขาออกมาบอกว่ามอเตอร์ไซค์ธรรมดา

ก็คือเกินกว่านี้ไม่ได้
เนี่ยนะครับซึ่งพยานในที่เกิดเหตุนะฮะ
เขาบอกเขาค่อนข้างจะเชื่อว่ามันต้องมากกว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน
เพราะว่าเสียงที่เขาได้ยินเนี่ยมันโอ้โหมันแผดมา สนั่นอะ
หลังจากนั้นเขาก็เห็นว่าตอนชนเนี่ยนะฮะตาเขาเหลือไปเห็นเนี่ย
คุณหมอเนี่ยลอยขึ้นมาแล้วก็ตกลงไปกระแทกกับพื้นโดยเอาศีรษะลงก่อน
เขาบอกเขาเห็นคุณหมอแล้วเขารู้สึกว่าเขาแย่เลยอะ
เพราะว่าคือสงสารคุณหมอมากเพราะคุณหมอแบบ
คือขอโทษนะคุณผู้ชมผมต้องกล่าวขออภัยทางครอบครัวด้วยนะฮะ
คือพอดีได้ฟังมาก็มามาพูดให้ฟังคือคุณหมอเนี่ยล้ม ไปแล้วก็เหมือนกับ
แขนเนี้ยผิดรูปแล้วอยู่อยู่ข้างในอะ อืม
ข้างในตัวแล้วนอนคว่ำอย่างเงี้แล้วคุณหมอเนี่ยพยายามจะดึงตัวออกมา
ไม่ได้แล้วตอนนั้นอะไรอย่างเงี้แต่ว่าสักพักก็จะมีเสียง
เสียงคุณหมอเหมือนกับคลางในลำคอแล้วก็นิ่งไป
หลังจากนั้นก็มีคนเนี่ยเข้ามาช่วย นะฮะ ค่ะ อืม
ซึ่งน่าสงสารมากเรื่องนี้นะครับมันมันเรื่องนี้มันทำให้ต้องมีการถอดบทเรียน
หลายเรื่องทีเดียว เรื่องของการใช้รถใช้ถนนเรื่องของเอ่อ ใช่ค่ะ
เรื่องของ ทางม้าลาย นะฮะเรื่องของตัวรถเอง
ตำรวจเองเนี่ยที่บังคับใช้กฎหมายแต่ปรากฏว่า
พอขี่รถเนี่ยไม่มีพรบ ไม่มีพรบไม่มีทะเบียนไม่คือไม่มีหลายอย่าง
ใส่มีอย่างเดียวคือหมวกกันน็อกอะค่ะเอางี้ละกัน แล้วก็
กฎหมายจราจรเนี่ยพอออกมาปุ๊บคุณตบเขาขวาปุ้งนู่นไปนู่นเลยเนี่ย
มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือผิดอีกเหมือนกัน มอเตอร์ไซค์วิ่งได้แค่เลนซ้ายอย่างเดียว
วิ่งเลนขวาก็ไม่ได้แล้วนี่จริงจริงก็สะเทือนถึงวงการสงฆ์ด้วยนะคะ
เรื่องของการว่าเอ๊ะตกลง ไปบวชได้ยังไง คือหลายเรื่องเลย
ไปถึงเรื่องของการบวช ใช่สะเทือนหลายอย่างมากจริงจริงอืม
เนี่ยนะครับก็เดี๋ยวต้องไปตามดูต่อไปนะฮะ
หลังจากที่วันนี้ได้มีการชำพนักกิจคุณหมอไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องไปดูเรื่องของคดีความแล้วล่ะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
ตัวพระพ่อกับพระลูกนะฮะก็ศึกเรียบร้อย
ตอนแรกบอกว่าจะถือศีลแปดนะครับแล้วก็จะอยู่ที่วัด
ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเก็บข้าวเก็บของกลับบ้านแล้ว
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะไปถือศีลห้าอีกสามวันที่บ้านอืม

ก็เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของคดีต่อไปแหละเพราะว่าเรื่องงานศพอะไรก็เสร็จสิ้นไปแล้ว

ความสัมพันธ์ระหว่างไทย ในรอบสามสิบปีเนาะ

เราไม่เคยมีความสัมพันธ์กับซาอุมาสามสิบปี
ตัดเราทิ้งใช้คำนี้ก็ได้ค่ะตั้งแต่มีคดีเรื่องของการโจรกรรมเพชรซาอุสามจริงๆคือ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสองก็ถ้านับจริงก็สามสิบสามปี
แล้วที่เราไม่มีความสัมพันธ์อันดีกับเขาอีกเลยนะคะ
ของเราแย่มากเพราะว่ามีการอะถ้าเล่าคร่าวคือคนไทย
ไปทำงานในพระราชวังของเจ้าชายแล้วไปขโมยทรัพย์สินเขาออกมา
ขโมยกลับมาเสร็จปุ๊บเป็นเรื่องเป็นราวตามมา
ทางตำรวจระดับสูงเราก็มีการตามของของกลางเจอเอาไปคืน
ปรากฏของที่เอาไปคืนเป็นของปลอมเป็นของปลอม
เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ตำรวจมีสวนไหมมันก็มีการสืบสาวเราเรื่อง
บานปลายถึงขั้นมีการฆ่าตัดตอนบานปลายถึงขั้นมีการฆ่านักการทูต
อุดีอาราเบียในไทยสามคนเป็นการลอบสังหารในคืนเดียวกันหมดเลย
แล้วก็มีนักธุรกิจอีกคนนึงที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเพชรเนี่ย

คือนับตั้งแต่เหตุการณ์นั้นคือซาอุตัดความสัมพันธ์กับไทยเลย
ให้คนไทยที่ทำงานที่ซาอุแรงงานทั้งหมดกลับประเทศ
ยกเลิกวีซ่าไทยแล้วก็บอกคนไทยว่าไม่ต้องมาที่ซาอุดีอาราเบียนะ
ก็คือเมื่อก่อนแรงงานไทยเนี่ยแหละไปทำงานสาอุเยอะ
ใช่ ค่ะซึ่งเขาบอกคนที่เอาเพชรมานี้การจรกรรมเพชรนี่เหมือนเหมือน
สร้างเป็นหนังได้เลยคือใส่แอปเปิ้ลกลับบ้าน
ค่ะแองจี้คิดดูว่าใส่เพชรในแอปเปิ้ลกลับบ้านอะอืม
คือนี่แหละค่ะแล้วความสัมพันธ์มันก็ย่ำแย่มาตลอด
จนกระทั่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคำเชื้อเชิญจากมงกุฎราชกุมารของซาอุดีอาราเบียนะคะ
เจ้าชายมูฮาเมดบินซาวมานบินอับดูอาซีสอัลซาอูดค่ะ
เชิญนายกรัฐมนตรีของไทยพลเอกประยุจันโอชาเนี่ย

นายกเดินทางไปเมื่อวานนี้ไปพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
กระทรวงพลังงานแล้วก็กระทรวงแรงงาน
ไปถึงเนี่ยจริงวันแรกแอบตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ค่อยมีข่าวนายกไทยเดินทางเยือนเลย
แล้วเขาเอารองผู้ว่าการกรุงริยาท
คือถ้าเทียบตำแหน่งก็คือเหมือนรองผู้ว่าราชการจังหวัด
มารับที่สนามบินแล้วไปคุยกันก่อน
ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่าจริงแล้วเขายังตึงเครียดกับเราอยู่

ไม่มีเจ้าหน้าที่ระดับสูง รองผู้ว่าถ้าสมมุติจริงแล้วคือเหมือนรองผู้ว่าราชการจังหวัดออกมารับนายก

แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็คือเข้าเฝ้ามงกุฎราชกุมารนะคะ

ซึ่งหลักแล้วประเด็นที่คุยกันเนี่ยนะคะมีสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ทางการทูต
อันนี้เหมือนตกลงกันทั้งสองฝ่ายแล้วว่า
เราจะกลับมามีทูตของไทยอยู่ในซาอุ
และทูตของซาอุอยู่ในไทยอีกครั้ง
แต่ยังไม่ได้กำหนดว่าเมื่อไหร่แต่เขาบอกว่าในอนาคตอันใกล้
เรื่องที่สองที่จะคุยกันคือเรื่องการเปิดตลาดแรงงานอีกครั้ง
อันนี้ถ้าเปิดได้จริงจะเป็นข่าวดีมากของไทย

แล้วก็มีเงินกลับมาเลี้ยงครอบครัวกันเยอะพอสมควร
ใช่ค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้เจรจาผ่านแล้วตกลงกันได้

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเจรจา
เรื่องการค้าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวต่าง
ก็คือเป็นการเชื่อมสัมพันธ์แบบเต็มรูปแบบ

เราได้มีการพูดคุยกันจากที่ไม่เคยคุยกันเลย

ที่ซาอุตัดสินใจเปิดใจ

เป็นเพราะว่าตอนนี้ทางซาอุดีอาราเบียเขามีการปรับโครงสร้างการบริหารของประเทศ
แล้วเขาก็ให้เหมือนแบบคนรุ่นใหม่อย่างเจ้าชายเนี่ยเป็นรองนายก

ก็ให้คนรุ่นใหม่เข้ามาบริหารมากขึ้น
ซึ่งคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีแนวคิดที่จะมองไปในเรื่องของผลประโยชน์ในอนาคต

ใช่ค่ะก็เลยเหมือนกับว่าเนี่ยน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เป็นท่าทีของซาอุดีอาราเบีย
แต่ว่านายกเองไปถึงนายกเองก็แสดงความเสียใจเต็มที่นะ

แล้วก็บอกว่าไทยเองก็พยายามทำทุกวิถีทางแล้วจริง
ถ้ามันมีหลักฐานอะไรใหม่มาก็ยินดีที่จะรื้อฟื้นคดี
แล้วก็ให้ความร่วมมือเต็มที่
อืมอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นในรอบสามสิบปี

ใช่เพราะว่านี่คือประเทศน้ำมันอันดับหนึ่งของโลก

วันนี้ทำให้คนกลับไปดูเขาบอกว่าเฮ้ยวันนี้ไปนั่งอ่านเกี่ยวกับเพชรสาอุเลยว่า

มันเริ่มต้นได้ยังไงมาถึงในหมู่บ้านที่จังหวัดทางภาคเหนือ

แล้วก็แบบเพชรน่ะเขาออกมาขายทีละเม็ดทีละเม็ดขายแบบถูกมาก

แล้วกลายเป็นแบบจากในหมู่บ้านเล็กก็มีการพูดต่อกันไป
จนกลายเป็นคดีฆาตกรรมเยอะมากนะฮะ

แบบมีไปอยู่ในอ่างแล้วไฟช็อตไฟช็อตเยอะแยะเลยนะแองจี้

เนี่ยที่ตอนแรกหนูมาอ่านคุณแม่ก็เนี่ย
ที่หอสมุทรไทยรัฐที่เขาเก็บไว้

หนังสือพิมพ์ใช่ไหม คือเยอะมากคุณแม่แบบ คดีแบบ

ถึงสี่โมงโอ้โหเหมือนหนังเหมือนละครเลย
ใช่จริงเริ่มต้นจากเป็นคนสนิทสามารถเข้านอก

เพชรวางไว้อยู่ตาม แล้วเยอะ

แล้วขนรังแอปเปิ้ลกลับมาในเมืองไทยเนี่ยแหละ
นั่นแหละเอาเป็นว่าก็คาดหวังให้มันเป็นไปได้ด้วยดี

มันเชื่อว่ามันเป็นผลดีกับประเทศไทยมากจริง

ช่วงนี้ไปขอรบทรงชาติก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะ

เสื้อสีแดง เสื้อสีแดงด้วยในวันอะไรนะลอยกระทงเหรอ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

ตามหลักตำรามหาทักษะของไทยให้หลีกเลี่ยงเสื้อสีแดงในวันจันทร์
อ้าวแต่ถ้าคนจีนหรือแบบว่าในระดับสากล
เขาบอกสีแดงเราไปที่ไหนก็แล้วแต่คนจีนเขาจะใส่สีแดง
ให้มันสดไม่ให้ใส่สี ดำไม่ให้ใส่แ ต่สีฟ้าก็ถือว่าสดใส ใช่ ใช่
แต่ผมใส่สีก็ใส่สีแล้วก็ใส่ไปเถอะ
ดูเห็นที่จีนน่ะจะกี่เขามีบริษัทสี่ห้าพันปี

เขาบอกว่านั่นคือดรช้างดรช้างผมแปลให้
นั่นคือคุณคาทาชินบัญชรบอกว่าเอาละมันจะต้องใส่สีฟ้า

ถึงเรื่องสีเสื้อในวันตรุษจีนปีนี้
ที่ว่าหนุ่มกำลังอ่านอยู่อีบ้า
ค่อยกูหายใจบ้าง ใจร้อนใจร้อนคิดถึงคุณไงไม่ได้เจอคุณนาน
โอ้ย เขา กันด้วยเธอซูม ไม่ต้อง สบายอกสบายใจ นะ
ว่าห้ามใส่สีแดงจริงหรือเปล่านะครับ
โดยประเด็นเหล่านี้เกิดจากเฟคอะไรเฟคดวงบนโลกออนไลน
เฟคดวงมีเฟคดวง นิว ไม่ใช่ fake news เป็น fake ดวง เฟค
ดวงบนโลกออนไลน์ ที่พยายามสร้างคอนเทนต์แปลก
จนทำให้เข้าใจผิดกันในวงกว้าง
เป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายาวนานนะ
ดังนั้นเทศกาลตุดจีนจะปีไหนวันไหนก็ใส่สีแดงได้ครับ
สุดท้ายสีเสื้อนั้นคือสิ่งภายนอกที่เป็นเพียงสัญลักษณ์ที่สื่อถึงเทศกาลนี้
แต่สิ่งสำคัญคือการทำจิตใจนะให้เบิกบานบริสุทธิ์หนุ่มจำไว้นะ
แล้วก็แสดงออกถึงความกระตันยูกระตะเวที
ตามวัตถุประสงค์ของเทศกาลตรุษจีนก็จะช่วยให้เกิดความเฮ่ง ในช่วงรับปีใหม่ นั่นไง

อ้าวแล้วทำไมอาจารย์คาถาบอกอีกแบบนึง
เอาแล้วหนกระแสจับตีกันดีกว่าไหม
ช่วงปั่นให้ตีเนาะ
อันนี้ช่วงใหม่เหรอของรายการหรือเปล่าคะ?
ก็ตั้งคำถามได้ถูกไหมคะคนก็ต้องงงว่าทำไม

โทรหาสิสรุปถามที่มันทำไม
มันก่อนถ่ายถ่ายโฆษณากับน้องกราฟนะ
เหรอ เซ็นทรัลนะ

แก้ดวงตัวเองจนดังอะลืมแก้ดวงให้ดาราคนอื่นแก้ตัวเอง
เมื่อกี้ผมอ่านไปของอาจารย์คาทานะเขาบอกว่าใส่สีฟ้านะสีน้ำเงินนะ

ขับรถอยู่ สรุปตรุษ อะ ตรุษ จีน นี้เอายังไงตรุษจีนนี้วันไหว้วันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งปกติแล้วเขาจะใส่สีแดงกันเพราะว่าความเป็นสิริ จอดจอดแล้วจอดแล้ว จอดรถแล้ว จอดเลยจอด เลย

อย่างนี้วันนี้มันเต็มออนไลน์เลยว่าไม่ควรใส่สีแดงอะดรอีเลฟเว่น
ไม่คือต้องต้องเรียนคุณมดดำแบบนี้ก็คือว่าหนึ่งตรุษจีนสีแดงเนี่ยเป็นสีมงคลของเทศกาลนี้ ไม่ อืม

ไอ้อันเนี้ยมันเคยแชร์กันมาหลายปีแล้วครับ มัน อืม

ของเดิมเนี่ยถ้าเกิดใครที่ติดตามเนี่ย

สินแสฮ่องกงจำได้ไหมมัน

สินแสฮ่องกงบอกว่า
ในช่วงเทศกาลตุดจีน

มันเป็นของเก่าที่เขาพูดกันมานานแล้วแต่บังเอิญปีนี้คนไปสับสนคือหนึ่งตรุษจีนปีนี้
จะห้ามสีออกโทนขาว อ้าวแล้วแล้วเขาพูดกันมาเพื่ออะไรอะอาจารย์ช้างฮะ เอ๊ะเธอปั่นเธอปั่น ดวง fake fake ดวง fake ดวง อ๋อ เหมือน fake news เหมือน fake news มั นเป็นอันที่แชร์แชร์กันมาปลอมเดี๋ยวอีกสักพักหนุ่มมันก็จะมี
มันจะมีอีกว่า เดือนมีนาคมมีห้าอาทิตย์ห้าจันทร์ห้าอังคาร
เคยได้ยินไหม สามร้อยกว่าปีมีครั้งหนึ่งไอ้นี่ก็ส่งมา ฮะ

คุณพระดำอาจารย์ช้างขออนุญาตแป๊บเดียวนะ
คุณพระดำช่วยเอามือจับดีหน่อยได้ไหม ทำไม
เพราะเล็บคุณผมดูเหมือนไอ้ตีนฮิปโปอะ อีบ้า
อีหนุ่มอีชั่ว อันนี้ก็ซูมด้วย
แล้วจะซูมทำไม เหมือนไหมเหมือนตีนฮิปโป
แจ้งก่อนบางคนมาถามอ้าวแล้วอย่างวันที่สามสิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด เขาเรียกว่าวันไหว้ อีหนุ่มอี ชั่ว
เขาไม่ได้เรียกวันตรุษจีน วันตรุษจีน อืม
วันเที่ยวเนี่ยคือวันที่หนึ่งกุมภา แต่เนี้ย อืม

ดวงว่ายังไงนะคะ เออด่า มาด่าด้วยนะ
ป๊บนึงก่อนเธอต้องด่ามันไม่ไหว คุณจะด่าอะไรกันเนี่ย
อ๋อฉันลาค่ะฉันลาหนึ่งวันค่ะ
ถ้าเจอกันด่าแน่นอนเขาห้ามด่าเหรอเธอ
แล้วก็ให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้ตำราเรื่องสีมงคล สีเสื้อตามวันเนี่ย
เขาใช้แต่งตัวทั่วไปแต่ว่าในเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราไม่ได้ใช้ตำรานี้

ก็ให้ให้ให้สบายใจใครมีเสื้อแดงมีชุดจีนอะไรเนี่ย
ก็สามารถเอาไปใส่ได้ตามปกติครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้
ว่าใส่แล้วชีวิตจะแย่จะอับเฉาจะมีเรื่องราวไม่ดีไม่เป็นไร
แล้วปีชงเขาแก้กันวันไหนล่ะตุดจีนแล้วเนี่ย
คือจะบอกว่าบางคนจะมาแก้กันในวันเขาเรียกว่า วันที่หนึ่งเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าคนมันเยอะนะครับในในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราอาจจะรอไปอีกสักนิดนึงนะ
คือผมว่ารอไปสักวันสองวันเนี่ยและให้ให้ให้คนมันซาซาลงหน่อย
ผมว่าอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ
เพราะว่าบางทีไปในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยแล้วก็คนมันเยอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหา

ใส่สีแดงได้นะครับ
อะไรอยากจะฝากบอกกับคนที่กำลังบอกว่าใส่สีแดงไว้ได้ไหมครับ

ช้างอย่าไปเป็น อ่าถ้าอาจารย์ช้างก็ตอบ

อย่าไปอย่าไปอย่าไปคืออ่านไปแล้วก็ต้องใช้วิจารณญาณ
เขาบอกเป็นคุณเหรอ ไม่รู้ฉันก็ขึ้นไปตลอดในชีวิต
เหมือนคนขึ้นเยอะเนอะแต่ขึ้นแค่สามครั้งเองพอแล้ว
ช้างสวัสดีขอบคุณค่ะ โชคดีโชคดี โชคดีโชคดีนาง อืม

ที่หลังบอกก่อนว่ะที่หลังบอกก่อนจะใส่แว่น
รับปุ๊บผมคิดว่าเสียโป้อานนท์
หนุ่มอีชั่วมึงเก็บกฎเหรอมึงเก็บกฎหรือไง
เก็บกฎไว้นะไปอยู่สามแซ่บทำไมไม่กัดแอปไม่กัดชมพู่

โอ้แขกรับเชิญก็โดนเยอะมากแม่

นี่มีคนส่งมาบอกว่าพี่พี่หนุ่มกัญชัยกลายเป็นกัญชงไปแล้วหรือยังคะ

ระวังคนเขาปั่นหัวตัวเองก็จะรู้สึก

วันนี้คือมีอีกหนึ่งข่าวนครพนมจำได้เลยรู้สึกใช่ไหม
ใช่นครพนมนครพนมที่แบบเช็คบินมาแล้วสามหมื่นกว่าบาทใช่ใช่
ตายแล้วแบบว่าน้ำแข็งเนี่ยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดถังสองพันสอง
กระเพาะปลาหม้อละห้าพันบาทแพงกว่าเยาวราชอีกนะฮะ
น้ำแข็งแช่เบียร์หนึ่งพันบาทอืม
แล้วก็บอกอุ้ยเนี่ยที่มันแพงเนี่ยเพราะเขาใช้น้ำมันทอดเนี่ย
ขวดละ สองพัน น้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก อย่างดีก็ ห้าหก น้ำมันมะกอก เขา บอกเขาใช้น้ำมันมะกอกทอด
ป่ะ ใช่ป่ะที่เรากินกันอะ ใช่ค่ะใช่
ที่เวลาผัดสปาเกตตี้มันต้องใส่น้ำมันมะกอกก็ห้าหกร้อยใช้ได้ตั้งนาน

คุณนี่ก็ไม่เว้นนะร้านอาหารคุณยังไม่เว้นเลยเนอะ
เจ้าของ รายการผมชื่อรายการโหนกระแสไงคุณก็ต้องเข้าใจ แม่บางทีร้านอาหารเธอก็
ก็เหมือนรายการคุณแฉผมก็เห็นคุณแฉเข้าไปเรื่อย ฉันก็ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยเหรอคุณมันอมหิตยิ่งกับผมอีกจะบอกให้
หลังฉันเอากิ๊กมายุรีมาสอนธรรมะให้จิตใจมันบวงสูง
ฟังบ้างนะเห็นเป็นแฟนคลับเนี่ยนึกออกไหม เอาเรื่องอะไรไง
ทั้งเดือนมีวันเดียวอีกยี่สิบเก้าวันนุ่นนิ้งเอ่ยอะไรเอ่ย

นี่นะ ลิ้นเนี่ยห้าแฉก เพราะคุณแม่ค่ะเพราะคุณแม่ เพราะคุณแม่
การนำเสนอที่ถูกต้องเป็นแมสเราต้องนำเสนอแบบแมสแม่
ทั้งหมดมันก็เกิดกระแสดราม่าก่อนเจ้าของร้านเนี่ย
จะเข้าไปชี้แจงว่าน้ำมันของเขาเนี่ยใช้ขวดละสองพันนะ
ไปออกรายการหนกระแสเจ้าของงานลั่นตัดขาดญาติเลย
ล่าสุดเจ๊บิวเจ๊บิวเนี่ยเจ้าของร้านดังแล้วก็นายท่อมเนี่ย
สามีของเจ๊บิวเนี่ยรวมทั้งในเกียรติภูมิสิริวรเดชกุลเนี่ยนะฮะ
หรือเกี้ยมเหรอผู้โพสต์เนี่ยแล้วก็โอสาวท่อม
คุณเกี๊ยม นะเดินทางเข้าไปพบกับนายชาญชัยคงทัน
ถึงขนาดไปถึงรองผู้ว่ารองผู้ว่าจังหวัดนครพนมนะฮะ
เพื่อมาไกลเกลี่ยพูดคุยหาข้อยุติการ

และที่บอกว่าเลือกเพื่อนดีกว่าเลือกน้องชาย

หลังขอโทษในรายการแล้วก็มายกมือไหว้ขอโทษต่อหน้า
บิวบอกว่าอีกฝั่งนึงมาพบโดยมารับเงินตามบินส่วนที่เหลือคือ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง บาท
เขาคือเขามัดจำไว้ละหมื่นหนึ่งถูกต้องไหมกัญชัย
รอเต็มจำนวนเนี่ยซึ่งวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้ามกราคมเนี่ยทางร้านเนี่ย

เขาบอกเขาใส่ปูเยอะแต่มันไม่มีปูไง
ไม่คือเรื่องของเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของร้านก็คือเจ๊บิว

ปรากฏว่าเขามีญาติท่อมมันมีญาติคนหนึ่งชื่อพี่โอ
พี่โอเนี่ยมาบอกกระท่อมกับทางฝั่งของบิวบอกว่า
จะจัดงานวันเกิดแล้วก็ออเดอร์ของมาเลยแล้วก็มัดจำมาหมื่นนึง
อเดอร์ของบอกว่าเนี่ยขอกระเพาะปลาเนี่ยราคาสักสามพัน
ทางฝั่งบิวก็บอกว่าเอาไปสักห้าพันได้ไหมเออเออ
ห้าพันได้ไหมจะได้ใส่เนื้อปูให้ว่าอย่างนั้น

หลังจากนั้นก็ไปบอกว่ามีการออเดอร์ไก่ทอดนะขอสองพัน
มีการออเดอร์บอกขอไอ้ยำทะเลเนี่ยนะพันห้า
มีออเดอร์ต่างตามนี้คือเป็นรายการออเดอร์ทั้งนั้น
ก็คือเจ้าของงานออเดอร์
เออคือไอ้เงินที่จ่ายเนี่ยเขาบอกไอ้คนจ่ายเขาบอกเข้าใจ
เขาออเดอร์ไปเองจะห้าพันสามพันจะอะไรเขาออเดอร์ไปเอง

เขารู้ราคาแต่แรกแต่ประเด็นคือของที่มาเนี่ย

มันไม่ใช่คุณภาพแต่ของมันน้อยกว่าสิ่งที่ที่มันควรจะต้องจ่าย
อย่างนี้เนื้อคุณดูเนื้อข้างล่างเห็นไหมเนื้อข้างล่าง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

แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือรวมกันเป็นงานใช้รวมกัน
อะไรอย่างเงี้แต่ว่าเราจ่ายเนี่ยก็จ่ายร่วมกัน
ทีนี้พอมันมีประเด็นเกิดขึ้นปรากฏว่า
ทางฝั่งของเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็พยายามตามไปหาโอ

แต่คุณโอ๋เขาบอกเขาติดธุระเขาไม่เจอไม่ว่าง
เขาบอกเขาเลือกความถูกต้องแต่ว่าทางน้องเนี่ยไม่ต้องนับกันแล้ว

อะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นประเด็น
อ่าแต่วันนี้ก็จบแล้วก็คือไปคุยกันเรียบร้อย
แต่ว่าล่าสุดทางเจ้าของร้านเจ้าของร้านเขาก็บอกว่า
ตอนนี้เชิญมาเลยเชิญมากินฟรี
เขาอยากจะให้ลองชิมว่าอาหารมันรสดีไหม

เขาบอกเขาเขาบอกเขาไม่ได้นับอย่างนั้นจริงจริงอะ
ถ้าเกิดแยกเป็นถังเล็กเล็กอะมันก็จะเป็นถังเล็ก
ล็กกันอย่างเงี้ยก็คือสิบเอ็ด เอ่อสิบเอ็ดถัง
น้ำน้ำแข็งแช่เบียร์หนึ่งพัน อ่าหนึ่งพัน
แล้วมันก็จะมีแยกไปเป็นน้ำแข็งที่กินต่างหากอีก

ถังก็บอกว่าก็มานั่งกันนานแล้วมันละลายก็ต้องเติมเรื่อย

สามสิบคน เนี่ยร้อยสิบเอ็ดคูณยี่สิบเนี่ยสองพัน อ๋อต้องร้อยสิบเอ็ดคูณ

เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยตอนที่คุยในรายการก็บอกว่าให้ขอโทษหน่อย

เขาจะกลับไปปรับปรุงนะเขากลับขอโทษ
ทางคุณเจี๊ยบบอกไม่ได้ต้องขอโทษพี่น้องชาวนครพนมด้วย อ่า เขาว่าอย่างนั้น เขาก็เขาก็บอกเขาขอโทษนะชาวนครพนมไง นครพนมด้วยเพราะว่ามันทำให้ เสื่อมเสีย

เขาขอโทษหมดก็คือก็เดี๋ยวต้องไปว่ากันว่ายังไง
แล้วเขายังตัดย่าอยู่ไหมคะตอนเนี้ย คงตัดนั่นแหละมันเรื่องตั้งขนาดนี้ เรื่องอูเรื่องใหญ่เรื่องโตเหมือนกันนะ อืม อีกหนึ่งเรื่องใหญ่โตเหมือนกันค่ะเกาะเสม็ดโอ้โหมีปัญหามากเรื่อง
คือเอาเอาดราม่าเรื่องนี้ก่อนละกันเพราะว่าตอน

พูดถึงกันเยอะจริงเพื่อนมิ้นท์จองทริปจะไปเหมือนกัน
คุยกันอยู่ว่าจะไปประมาณอีกสองสัปดาห์คือสัปดาห์แรกของกุมภาพันธ์
พอรู้ว่าต้องเจออันนี้ปุ๊บทุกคนแคนเซิลไม่

ใช่ค่ะแล้วนักท่องเที่ยวหลายคนคือนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าไปถึงต้องจ่ายอีกสามร้อยสามสิบบาท
ทุกคนก็เลยเทหมดเลยใครที่จะมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับก็ไม่เอาแล้วไม่ไป
ตอนนี้ทางเกาะเสม็ดเองผู้ประกอบการต่างไม่ว่าจะเป็นท่าเรือก่อดี
คนเดินเรือก่อดีคนนำเที่ยวก็ดีหรือผู้ประกอบการในเกาะเสม็ด
คือพินาศเขาบอกโหเขาไม่ไหวอันเนี้ยจังหวัด

แล้วมีนักท่องเที่ยวจะไปกันเยอะมากแล้วเขาเทกันทุกทริปเทกันหมดทุกคน
เขาก็ไม่ได้เงินกันเลยเรื่องเนี้ยทางจังหวัดออกมาชี้แจงแล้วเหมือนกันนะคะว่า
ต้องขอโทษด้วยเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนอีกแล้ว
อาจจะชี้แจงกันไม่ชัดเจนคือเรื่องของเรื่องเอามาตรการณตอนนี้ของที่จังหวัดระยอง
ก็คือภายในสามวันก่อนเอาไปยื่นคุณถึงจะเข้าเกาะเสม็ดได้
ถ้าคุณไม่ได้ตรวจเขาบอกว่าจริงเราไม่ได้บังคับนะว่าทุกคนจะต้องจ่ายสามร้อยสามสิบตรงจุดตรวจตรงท่าเรือที่ตำบลเพ
คุณไปตรวจที่โรงพยาบาลสุขภาพตำบลเพก็ได้แต่คุณต้องเอาชุดตรวจไปเอง
แล้วไปให้เจ้าหน้าที่ที่นั่นตรวจให้อันนั้นก็ไม่เสียเงินไงแต่คุณต้องซื้อชุดเองถูกไหม
ก็ชุดซื้อไปเองก็สักเจ็ดสิบแปดสิบบาท ใช่อันนั้นก็คือเป็นแบบนั้นก็ได้หรือถ้าใครที่เอ่ออยากจะมาเลือกตรวจตรงที่จุดตรวจตรงท่าเรือก็ก็ตรวจได้เหมือนกันมีสอง
พอเขามาเจอปึ้งหน้างานเขาก็จะไปโรงพยาบาลเขาก็ไปไม่ทันเขาก็ต้องตรวจที่หน้างานเพราะเวลาเขาก็มีจำกัด

จริงราคามันราคามันเท่าไหร่

เออเขาซื้อกันเยอะ แต่เขาชี้แจงว่าสามร้อยสามสิบไม่ใช่ค่าชุดตรวจนะคะเป็นค่าเจ้าหน้าที่ค่ะ
เพราะว่าเขากำหนดว่าคือมันต้องไม่ใช่แบบเราตรวจเองแล้วก็เอายื่นผลให้เขาดู
คือต้องการที่เป็นสถานพยาบาลที่มีเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญในการตรวจที่รองรับได้ มันก็เลยต้องมีค่าแบบจุดศูนย์ตรวจเจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ อะไรแบบ นั้นใช่ค่ะ อืม อืมชุดเชิ้ต พี พี อี ชุดอะไรที่ต้อง ใส่ต้องอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่าง แต่มันก็แพงอะเนอะ สามร้อยสามสิบมุกไปกันห้าคนก็เท่าไหร่อะ ก็เกือบสองสามพันอะ สอง พันกว่าบาท ไม่ใช่สิ พันสองพันกว่า บาท สองพัน กว่าบาทสิบคนก็สามพันสาม หนู ตกเลขอะ กดเครื่องคิดเลขเท่าไหร่ ห้าสามสิบ ห้า สองพันอืมสิบคนก็สามสิบคนก็สิบคนก็สามพันกว่าบาทนะพันสาม เออ ใช่คือมันก็เยอะเกินแล้วคือคือนักท่องเที่ยวต่างชาติเขามอง แบบนี้ เขามองว่าห้องห้องหนึ่งอะอาหาร

เขามาถึงเขากักตัวนั่นก็เงินเขาแล้วถูกป่ะค

ซึ่งอันนี้เนี่ยทางด้านของ
คุณสรินทิพย์ทัพมงคลทรัพย์
เขาก็บอกว่าเออมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
อาจจะเป็นเขาชี้แจงไม่ละเอียดชัดเจนเอง

เป็นแบบบริการเขายังดีกว่าเนอะใช่คือจริงจริงก็คือถ้าจะเป็นอย่างนั้น
ไปไหมอะไหนไหนไปอยู่ที่เกาะแล้วก็แยงให้เขาเขาเอางบอบตอบจสายจ่ายไปสิ
เพื่อให้กระตุ้นการท่องเที่ยวอะใช่ไหมล่ะงบอบตก็มีนั่นแหละ
บตรงนั้นก็มีเพราะทุกคนก็เสียภาษีหมด ผู้ประกอบการเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
ช่วยเขาหน่อยได้ไหมคุณก็เอาคุณจุดมาตั้งแล้วคุณขายอะคุณไม่ต้อง
ใช่เพราะเขาบอกไม่งั้นการท่องเที่ยวมันวิกฤตนะ

คุณบอกพ่อคุณหน่อย เหรอ ไม่เกี่ยวสิเธอ
เพราะอันนี้ก็คือแล้วแต่อบตอบจก็ต้องดำเนิน

ไป ไปเรียกร้องหน่อย

สภาล่มบ่อยบ่อยเนอะฉันเห็นพ่อฉันปิดการประชุม

ไม่รู้ก็จะถามพ่อฉันตลอด

คือเห็นในคลิปเนี่ยก็คือแบกกระเป๋า
แล้วก็เหมือนพยายามที่จะเอาขึ้นอะนะ อ่า เนี่ย

เนี่ยนะครับ ก็แบกขึ้นไปอย่างนี้นะ โอ้
เนี่ย เห็นไหมฮะ
เด็กแต่อยู่นะ กับปิ่นโตหนูก็ต้องถือ ใช่ คือ
หลายคนเนี่ยก็ดูคลิปนี้แล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าอ๋อในนี้เนี่ยต้องเป็นหนังสือของน้องแน่เลย

นมกล่องอย่างนี้เหรอคะ เออนมกล่อง
เอานมเนี่ยสามสิบหกกล่องใส่มาด้วย

ซึ่งจริงแล้วในกระเป๋าเนี่ยมีสมุดหนังสือเนี่ยสี่เล่ม
แต่ว่าน้องเนี่ยอยากเอานมเนี่ยกลับบ้านด้วย
แล้วก็เอาใส่กระเป๋าแล้วก็พากลับบ้าน
นี่ เดี๋ยวก่อนก็คือไม่ได้มาเป็นกล่องย่อยอะ

ล่าสุดนะครับทางคุณสุชาดาเป็นแม่ของน้องคนนี้ก็เปิดเผยบอกความจริงแล้วเนี่ย

แต่มันคือนมนะฮะเป็นนมโรงเรียนประมาณสามสิบหกกล่อง
ซึ่งจริงแล้วนะฮะในกระเป๋ามีสมุดหนังสือแค่สี่เล่ม
น้องเนี่ยก็เลยนำเอานมเนี่ยนะฮะใส่กระเป๋าแล้วพากลับมาบ้านด้วย
ปกติแล้วคุณแม่เนี่ยนะฮะจะขี่รถไปรับตอนเที่ยงทุกวัน
แต่เมื่อวานพอไปรับปรากฏไม่มีน้อง
ครูก็ตกใจไม่คิดว่าน้องจะเดินกลับไปเอง
เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะฮะคือขี่รถออกจากโรงเรียนก็เห็นน้องเนี่ยนั่งรออยู่เพราะหมดแรง
ขณะที่ครูเวรหน้าโรงเรียนบอกว่าเห็นคลิปแล้วสงสารลูกศิษย์นะ
บางคนอาจจะมองอย่างขำขันนะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยน้องเป็นเด็กน่ารักชอบช่วยเหลือคน
เป็นเด็กแข็งแรงที่ทำงานช่วยพ่อแม่ ยกของ หนักๆได้สบายเลยนางเอาให้น้อง
เมื่อวานนี้ครูวางนมไว้ใต้อาคารเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองเนี่ยเข้ามาเอาไป
แต่น้องกลับเอาใส่กระเป๋าแล้วก็เดินกลับเพราะความดีใจที่ได้นมกลับไปกินที่บ้านแล้ว
เขาบอกว่าเขาอยากให้น้องเขากินนม
ดีใจว่านางได้นมให้น้อง ดีใจ อืมอันนั้นเอาขึ้นมาเลยลูก

มีเลขที่บัญชีไหมอะเออเออเออทำ
ชื่อบัญชีนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วยเหลือน้องนะฮะ
ชื่อบัญชีนางสาวสุชาดาหัดหวังนะครับ
เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สอง สี่ แปด เก้า หก ศูนย์ ศูนย์ ธนาคารออมสินนะฮะ น้อง

คือคุณเกรทวรินทรอีกคนนึง

คือต้องผมไม่ได้เป็นโควิดนะ

หยุดไปตรงนี้ก็ยังไม่ได้เคยคุยเรื่องนี้กันเลยนะ

ผมอะวันนั้นเนี่ยผมแต่งหน้าอยู่มดดำมิ้น

เพราะเหมือนกับเขาหย่อนเขาเขาลดลดมาตรการใช่ไหมก็

แล้วก็ขอให้ผมเจาะเลือดให้ปลายนิ้ว
เพื่อที่จะตรวจไอ้ไอ้ถาดหลุมที่มันตรวจภูมิอะนะ

น้ำหูน้ำตาไหลเต็มไปหมดเลย

หนึ่งวันอังคารจำได้เลยแต่งนงแต่งหน้าเสร็จปุ๊บ
กำลังจะเดินลงลิฟต์ไปอ่านข่าว

ก็เลยต้องรีบหาคนมาอ่านแทนอะไรอย่างนี้

เขาบอกคนติดจริงไม่รู้สึกไม่มีอาการ

คุณไอซอนยาติดโควิดก็ไม่รู้ตัวติดโควิด

ไอ้อ้นก็ไม่รู้ตัว ไปโพลีพลัส

โพลิพัสก็มีมาตรการในการตรวจอยู่แล้วก่อนเข้า
ถูกไหมเขาก็ตรวจอันแรกเป็นไงเจอไหม

คือเดี๋ยวนี้ที่ตรวจหน้าสตูดิโอจะต้องมีสองอันนะ
ถ้าตรวจอันแรกจะต้องเปลี่ยนยี่ห้อทันทีว่ามันเจอหรือเปล่า
ถ้าสมมุติสองยี่ห้อเจอคือติดแน่นอน
แล้ววันนี้แต่อันนี้ผมบอกเลยนะ
มันเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ต้องศึกษานะ

พอตรวจเสร็จปุ๊บระหว่างรอเนี่ยเธอกลับมารอผลที่บ้าน
เธอก็ลองตรวจเอาของเธอเนี่ยตรวจเอง
ไม่เจอขึ้นขีดเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะ

จริงมันต้องแยงให้ลึกเขาถึงบอกว่าจะต้องให้ให้บุคลา
ก็เหมือนรุ่นน้องมิ้นไงข้างขวาไม่เจอข้างซ้ายเจอใช่เดี๋ยวนี้
เนี่ย แหมเธอ บริษัทประกันยังยกเลิกหมดแล้วเลยเห็นไหม
บริษัทประกันที่แบบว่าหนัก
ที่แบบว่าเงิน เจ็บแต่ เจอใจจบเหรอเจอใจจบใช่ไหม
จบอะจบไปนานแล้วเออวันนี้อันใหม่แล้วเธอ
อาคเนจบแล้วนะ รู้สึกวันนี้อาคเนก็ประกาศไม่เอาแล้วนะพอแล้ว
เขาบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเขาจ่ายเฉพาะค่าที่แบบว่าใครเจอโควิดแล้วจ่ายเงิน
เขาหมดไปหมื่นล้านอะ ใช่คือเขาคือแล้วอันนี้มันกระทบประกันอื่นอื่นของเขาด้วยนะ
ใช่ อืม เนาะ อืมมา เอ้าโอเคนะครับจบแล้วนะไม่มีอะไรต่อเนาะ ไม่มี
อะพี่ไม่ได้เป็นนะพี่ไม่ได้เป็นโควิดนะ ก็จะไปหาหมอจีนฝังเข็มหมอจีนไม่ให้ฉันเข้าบ้านทำไมหมอเธอไม่ให้ฉันเข้าบ้าน
ก็คุณอยู่กับหนุ่มกรรชัยหนุ่มก็จะหมอหมอหยุดหนุ่มไม่ได้ติดแล้วมาฝังเข็มให้ฉันดูนี้หมอให้ฉันตรวจ เอ ที เค ก่อนฝังเข็ม เพราะว่า
ช่วงแรกทุกคนก็บอกเหมือนกันว่าแล้วพี่มดดำไม่ต้องกักตัวเหรอเพราะว่าแบบจัดรายการกับพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกัน
จนถึงซีซั่นห้าแล้ว จริง รอดมาจนถึงซีซั่นห้ามันจะต้องให้จบให้ได้ว่ะ
จริงค่ะแต่เขาบอกใกล้แล้วนะคะ
เขาบอกว่าน่าจะใกล้แล้วถ้าโอมิครอนแบบเข้ามาแทนที่ได้มากเมื่อไหร่

เห็นบอกว่ารู้สึกที่แอฟริกาใต้มั้งคะกับอีกประเทศหนึ่งอะ
ประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติวันหนึ่งโควิดเป็นโรคประจำถิ่นเราก็จะใช้ชีวิตปกติได้

ใช่ก็ให้ฉีดวัคซีนทุกต้นปีอะไรอย่างเงี้ย เนาะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษผ้านุ่มรีดง่ายหอมสดชื่นติดทนยาวนานช่วยกำจัดกลิ่นอับชื้นที่ต้นเหตุ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับกรณีที่
ฮะ อะไรฮะ ใจร้ายอะ

เขาบอกว่าใครคิดไม่ออกว่าทางพี่โปพี่หนุ่มพูด
นิ้วฉันมันก็คงไม่ได้น่าเกลียดมันไม่ได้จำแบบอุบาท
แต่ทุกคนบอกว่าเล็บพี่มดดำสะอาดไม่ได้แบบ

อย่างนี้นี่นิ้วนิ้วก้อยหรือเขาควาย

เขาควาย ทำไมอะ นี่นะเหมือนไหม อันนี้

เหมือนไหมเอาดูดิ เนี่ย ดูดิ

ลักษณะของการจับของเฉย เนี่ยนะ อีบ้า ไม่จะเหมือนเลยอีบ้าฉันไม่ได้นิ้วสก เออนี่นี่
อีหนุ่มมันไม่ได้มีเวลามีเวลาว่างอ่านข่าวนิ้วตีนิ้วตีนคือ
เนี่ยมันแบกไงเนี่ย
ดำหายใจทั้งเหงือกแล้วตอนนี้ ก็ยิ่งใส่แมสด่ามันก็ไม่ได้

ครับไปไล่ล่าไอ้แกล็ก ไอ้แกล็กเนี่ยนะฮะไปก่อเหตุสิบห้าคดีนะครับ
ยิงต่อสู้ตำรวจหนีได้สี่หนนะฮะนี่ฮะไอ้แกล็กเห็นไหม อ่าโอ้โห
มันมองผมกลัวเลยเนี่ย เขาถูกจับแล้วไม่ใช่เหรอคะ เนี่ยก็เนี่ยเนี่ยนะฮะ
โดยแกล็กนะถือเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญครับของพัทลุงตรัง
แล้วก็สงขลารวมสิบห้าคดี โดยมีข้อหานะฮะฆ่าผู้อื่นห้าคดี
พยายามฆ่าผู้อื่นสามคดีข้อหาครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่ายสองคดี
ข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์หนึ่งคดี ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานหนึ่งคดี ร่วมกันจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งอีกหนึ่งคดี
คือทางฝั่งของ บิ๊กใหม่นะฮะพี่ใหม่ท่านก็ลงไปที่พื้นที่
นะครับแล้วก็ส่งชุดไล่ล่าประมาณห้าสิบนายไปปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ว่าทางผู้ต้องหาเนี่ยพร้อมกับผู้อีกสองคนไปหลบซ่อนตัวบ้านหลังดังกล่าว
แต่จากการตรวจค้นไม่พบผู้ต้องหาแต่อย่างใดเออตกลงล่าสุดเจอยัง
น้องมิ้นเอ๊ะเห็นก่อนหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอมิ้นเช็คแป๊บนึงนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเขาเคยลั่นวาจาไว้ตอนที่จะโดนล้อมจับตอนแรกว่าเขาจะไม่ยอมโดนจับเป็น ขอเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ เออ เนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าจะย้อนหลังกลับไปนะคือเขาเนี่ย
แล้วก็ เวลาต่อสู้กับทางตำรวจเนี่ยนะฮะก็หลบได้หนีไปได้สี่หน
โจรในสมัยนั้นน่ะนะฮะที่ตอนนั้นขุนพันธ์ตามล่า เออเออ
เขา คือใครแล้วเขามีวิชาอาคมจริงเหรอ เนี่ยนะครับไม่รู้ไม่รู้คือเขาก็โอ้โหพูดกันแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเป็นอย่าง
พัทธลุงเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีแบบเนี้ยสำนักเขาอ้ออ่านะฮะก็จะมี ขุนพันธ์เนาะขุนพันธ์
คัญเนี่ยมีอาจารย์นำวัดดอนศาลา นะฮะมีแบบโอ้โหแบบ หลายสายอ่าสายเขาอ้อเนี่ยนะฮะ
มีพรรณเขียวมีอะไรอย่างเงี้ยต่างต่างต่างอือนะฮะเวลาสมัยก่อนเขาจะมีไปแช่ว่านแช่ล้างว่านอะไรกันอย่างเงี้ย

อยู่แล้วไปก็ชื่อคาเฟ่คาเฟ่แมวคาเฟ่หมา มีแมวอยู่เต็มป้ายเลย
คือมันเป็นขายขายไอศครีมขายกาแฟด้วย

เหมือนเสือเลยอะ คือเขาก็เขาก็ติดป้ายบอกชัดเจนว่าเออร้านเขามีแมว
ถ้าคุณแพ้คุณไม่ชอบคุณไปทานร้านอื่นเออนี่เป็นเป็นผู้ใช้
แมวไทยเนอะโอโจอันนี้มิ้นคิดว่าน่าจะไทยนะคะคิดว่าน่าจะไทย
แต่เมื่อกี้ขนยาวมีตัวหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้น่าจะไทยนะคะ มันก็มีแมวพันธุผสมแมวไทย
แล้วก็คาเฟ่แมวอะใช่นี่ไงเห็นไหมก็เนี่ยแหละ
จริงถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไปก็ได้เขาว่าอย่างนี้
เขาอยากกินไอติมร้านนั้นไง ก็ซื้อกลับบ้านอันนี้
น่าจะแมวพันธุ์อันนี้มีความกึ่งเปอร์เซียอยู่ตัวเมื่อกี้
โอเค ไปดูอีกหนึ่งคลิปสิคุณพระดำ นี่แหละ
คนสู้กับหมีว่ะไหนดูสิหมียักษ์มือเปล่า
ทำไม ปกป้องน้องหมาสามตัวเอ๊ะทำไมมีหมาหมาแมวแมวนะ

ฉันก็มันก็ไม่ได้เกลียดแต่ก็ไม่ได้ชอบอะ อ๋ออ๋อ
หมาสามตัวเขาก็รักของเขา เออ เน้นเน้นเหมือนกันเนอะ
ตอนหมาไม่ต้องหันมา หมีดำเนี่ยตัวใหญ่ใหญ่ นั่นไง

คือถ้าบ้านเราช้างป่าบุกบ้านคนอย่างนี้ค่ะ

เขาอยู่เมืองนอกคนที่เขาต่อสู้กับหมี

ผมก็ไม่ผมคิดว่าเอ๊ะเป็นแบบศูนย์อะไร

เกือบลืมไปเกือบหลุดไปแล้วอีก
ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวท้องถิ่นว่า
เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองเลย
ความคิดเดียวตอนนั้นคือปกป้องครอบครัว

เพราะว่าผู้ชมคลิปนี้นะ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านวิวเลยนะฮะ

เนาะก็คือต่อสู้กับหมีนั่นแหละ

ก็ชายคนนี้ต่อสู้กับหมีเ พื่อช่วยหมา เออ

หมากูยังไม่เห็นข่าวแล้วหมาตัวไหนหมาเป็นยังไงกูยังไม่เห็นเลยเนี่ย

ก็ไม่รู้เนี่ยก็ฉันถึงบอกจะให้เล่าทำไมทั้งหมาทั้งหมี

เขาฉบับมันดึงไปแล้ว

เออหายใจไม่ทันนะ

ชีวิตเศร้าชาวเกย์จริงๆกู

ทำไมหมีมันออกไปแล้วแล้วเล่าทำไม
เราก็คิดว่าจะมีคลิปที่มันสู้กัน ก็ใช่ต่อสู้กันเป็นฉันจินตนาการอู้เดี๋ยวฉันเล่าปุ๊บเตรียมใส่เสียงสุดฤทธิ์เลยนะ
ไม่มีไม่มี ไหนขันมาแองจี้ให้กูทำอะไรก่อน วอเตอร์ วอเตอร์วอเตอร์ วอเตอร์เลยนะ
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน
ใครได้พรีเซนเตอร์ร้อยล้านมีด้วยเหรอพรีเซนเตอร์ร้อยล้าน ฉันไม่เชื่อ ใช่ เขาบอกโบได้พรีเซนเตอร์ร้อยล้านโอ้มีเหรอดาราประเทศไทยมีเหรอไม่มีหรอกในโลกนี้ไม่มีใน ไม่ไม่ไม่ใช่มั้ง อันนี้น่าจะเป็นน้องโบเมลดาใช่ไหม พูดถึงอะ
คนก็ไปพูดว่าโบเมลดาเนี่ยมีงานลุมจีบเพียบจนไม่มีเวลาพัก
แถมความสัมพันธ์กับอเล็กธิรเดชก็ไปได้สวยเพราะมีโมเมนต์หวานให้แฟนได้ฟินกันตลอด
ล่าสุดเนี่ยโบก็ออกมาเปิดเผยถึงประเด็นข่าวค่าพรีเซนเตอร์ร้อยล้านว่ะ
ถึงขนาดนั้นหรอกในธนาคารยังมีไม่ถึงสิบล้านเลยนางบอก
ถามว่าพรีเซนเตอร์แน่นไหมก็มีเข้ามาเรื่อยแล้วก็ยังรับได้อีก
รู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มกลับมาทำงานได้ขอบคุณผู้ใหญ่ที่เอ็นดู

โบเวรดาแบบพี่หนุ่มต้องเป็นมดคชาพาหรือเปล่า
ดำนี่เขาหนักอิ่มเขาหลายตัว
ก็อย่างที่บอกหน้าหนึ่งอะโฆษณาสามตัว

ดีเจเจ๊แหม่มเนี่ยนะฮะเปิดใจดราม่านะครับเรื่องของของวันก่อนเพิ่งคุยกัน

นางป่วยนางผอมนางทำพินัยกรรมแล้วนะ ทำไมอะ
ก็นางก็แบบว่านางป่วยอะไรอย่างเงี้แล้วตอนก็มีชีวิตอยู่อะลองอ่านดูสิ
อะโอเคห่างหายจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่นะครับหลายคนคิดว่า
ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยบอกว่าที่หายไปเนี่ยนะฮะ
คือหันไปทำยูทูป ทำได้อยู่ไม่นานโควิดก็มามันก็เลยพังต้องลอยแพร่ทีมงาน
นี่คือครั้งแรกที่กลับมาสู่วงการนะฮะหลังหายไปสามปี
ส่วนที่เห็นน้ำหนักลดเพราะว่าป่วยตอนนี้ลดไปสิบห้ากิโล
และที่เห็นหน้าเปลี่ยนเนื่องจากไปร้อยไหมมานะฮะ
ถามว่าทำศัลยกรรมอะไรมาบ้างก็จมูกดูดไขมันใต้ตา
ปลูกผมดูดไขมันทำจมูกมาสักห้าถึงหกครั้ง

เขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนเนาะแองเนาะ ใช่ค่ะ
จากที่แบบคนที่มีอารมณ์ดีอะไรอย่างนี้

สิบห้ากิโล โห

เขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเขาเป็นอะไรอะไรอย่างนี้

ขอซื้อแคปชั่นนี้แล้วก็อัปเดตอาการด้วยแคปชั่นที่ว่าคือ
ไอจามันไม่ดีงั้นพี่ขอไอจีได้ป่ะล่ะ
ไม่ไอไม่จามแฮชแท็กไม่เป็นไข้
นี่นะคะแพทย์ก็ไม่เป็นอะไรเลยเนอะใช่ก็ไม่เป็นไรนะก็ที่คุณหมอบอกว่าวัคซีนด้วยเนอะ
ก็โฮมไอโซเลชั่นได้เยอะแล้วก็อาการคือ น้อยถึงขั้นไม่มีเลย
เขาบอกว่าสองวันบางคนถ้าเหมือนกับเราฉีดวัคซีนเข็มแรกเห็นไหม
ว่ามันจะซุดเกี่ยวกับตอนที่เราแพ้วัคซีน

คุณป๋อมแปมติดโควิดเหรอ ป๋อมแปมไปแล้วเธอ
นี่มีคนถามมาค่ะในทวิตเตอร์มิ้นถามได้ไหมคะ
เขาบอกว่าใครรู้ช่วยบอกได้ไหมสงสัยมานานแล้ว
คำว่าตบปากที่พี่มดดำกับพี่หนุ่มพูดมันแปลว่าอะไร

ตั้งนานแล้วเนอะ ก็พูดตั้งแต่นานไปสิบสิบปีแล้วก็คือหมายถึงว่าเวลาจะพูดใครจะหลุดอะไร

อันนี้เป็น trendsetter ไง ก็คือเหมือนอารมณ์แบบอย่างนี้นะ เออ ถูก ไม่ใช่ตบปาก
ตบปาก ตบปากให้อย่างเงี้ย ตบปาก จริงๆ คือแบบเวลาชอบพูดอะไรชั่วๆอย่างเงี้ยมันก็น่าตบปาก เออ

มีเรื่องกับใครได้เธออย่าไปมีเรื่องกับกัน

พักสัก ครู่ ตกลงไงถ้ำนาคาไปมีพีเรื่องกับผีตะเคียนดีกว่า
หนุ่มอย่าสารแน่นะมันจบแล้วจบจบจบอีผี

ผมเจอคุณวุ้นเส้นมาเซวาเขาก็พูดถึงคุณ
บอกว่าขอบคุณพี่มดดำที่มาโฆษณาเซวาให้เขา

เขาบอกเลยเขาบอกว่าเขาบอกคนซื้อเพราะคุณเยอะ
จริงเขาพูดคำนี้จริง
เขานั่งกันในร้านเขาคุยเรื่องผลประกอบการบุกฤทธิ์
แต่ขวดเล็กมันดีทุกคนสามารถลองใช้ได้หมด
มันขายตามเซเว่น สิบบาท แต่คุณรู้ไหม ไม่แต่คุณ

นางผอมจริงนางไม่ได้ต้องใช้แอปเธอ

กัน เดี๋ยวนางด่าอีกนะเนี่ย แต่เออ

ถ้าใครเครียดโทรหาเอสุภาชัยหาย เอานี่อะไรเนี่ย
นางแต่งตัวประเทศจีนเธอเตรียมตุดจีน

นางผอมเธอนางผอมจริงตอนนี้
ไม่แต่กลัวนางหมุนมากแล้วนางล้มไป

ตอนนี้นางเป็นนางมีหลานนางติดหลานมาก
นางไปเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองเลยมีหลานสองคนนางเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะ
ล่าสุดเห็นไหมล่ะแตงโมยืมเงินนางห้าแสนนางยกให้เลยนะเธอ

อืมพรุ่งนี้ก่อนขอรบทรงชาติกลับมาเจอกันครับ
วันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ให้เยอะ